มาดูกันที่ออร่าของว่าที่เจ้าสาวกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม ค่ะช่วงนี้วงการบันเทิงของเรามีหลายคู่ที่กำลังจะสละโสดเข้าสู่ประตูวิวาห์ความเป็นออร่าเจ้าสาวก็จะเปล่งประกายมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะอืม ค่ะ
มาเริ่มกันที่เจ้าสาวฝ่ามรสุมคนแรกกันหน่อยดีกว่าค่ะสาวจักรจันทร์นั่นเองโอ้โห หลังจาก เรื่องราวที่แบบ ว่าปวดหัวปวดใจของเธอคลายกันไปหายอีรุงตุงนางกันแล้ว อืม กับ คุณเค เนาะ
จักรจันทร์อคัมซิริผ่านดราม่ามาได้ออร่าว่าที่เจ้าสาวคือเปล่งประกายมากค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยเธอก็เริ่มทยอยปล่อยภาพพรีเวดดิ้งหวานๆเนาะบรรยากาศสุดอบอุ่นริมทะเลค่ะคือมันเป็นบรรยากาศแบบ สาวๆในฝันหลายคนอะคือตั้งใจเอาไว้เลยว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตจะมีพรีเวดดิ้งแบบนี้แล้วคือแบบเป็น อืม อืม

เป็นครั้งแรกชุดนี้ค่ะเพื่อนๆแห่ชมว่าสุดปัง คือทั้งสวยทั้ง เซ็กซี่จริงๆ นะคะ คุณผู้ชม แซ่บ่ มากก็เดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่าลุค ของเจ้าสาวในเดือนหน้าแล้วเนี่ยจะเลือกชุดไหนจะเป็นแบบไหน เออ อืมอืม เหมือน เจ้าหญิงเลยเนาะ ใช เออ ค่ะคือมันมาพร้อมความเป็นเจ้าสาวแล้วก็เป็นว่าที่คุณแม่ด้วย ก็เลย แบบสวย คูณสองไปเลยคุณผู้ชมอะอีก หนึ่งสาวนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ สาวจัดจ้านย่านวิภาของเรานะคะ คุณหญิงรัฐาค่ะ นี่ ยังไงคะสวยมากจริงๆ คือตั้งแต่รู้จัก หญิงมาคือปก ใช่ ออร่าเขามา จริงๆค่ะ ค่ะ อุ้ย สวยเนาะฉ่ำ
หญิงเขาเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ซุ่มเตรียมงานแต่งอยู่เงียบๆค่ะ แต่ว่าที่สร้างความฮือฮาก็นี่แหละค่ะ การรับงานถ่ายแบบชุดเจ้าสาว ขนาดยังไม่แต่งจริงคุณผู้ชมยังส ค่ะ
ถ่ายแบบยังสวยแบบนี้แล้ววันจริงชุดตัวเองจริงจะต้องอลังการขนาดไหน
ร่ามันมาแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นเจ้าสาวที่หลายคนจับตามองทั้งสามท่านเลยนะ